เวลาเราเรียนเสร็จออกมาหน้าโรงเรียน
เราก็จะซื้อใส่กรอกลูกชิ้น

เด็กต่างจังหวัดไม่เกินห้าบาท

รุ่นพี่ก็ยังห้าบาทประมาณนั้น ประมาณนั้น

มันคืออะไร สมราคาหรือเปล่าแล้วมันคืออะไร
คุณผู้ชมไปดูพร้อมกันแล้วช่วยตอบคำถาม
ไลน์หน้าจอผ่านคอมเมนต์เฟซบุ๊กมาหน่อย

ตอนแรกผมมองผมนึกว่าเป็นคล้ายปลาหมึก
เหมือนเหมือนไข่หมึกอะไรอย่างนี้ป่ะ อะไรอย่างนี้ป่ะ มันมันน้อยไปไหมอะ แล้วแล้วไซส์มันเป็นไงก๊อฟ เออ
ห้าบาท วิญญาณวิญญาณ

มันเหมือนกันนะนี่ อะไรอะ มันคือมันหมู แล้วมันต้องกินยังไงอะ มันคือมันหมูคุณนี่
ปรียบเทียบให้เห็นให้ชัดเลยนะคะให้ เห็นเป็นรูป ธรรมเลยกับแหนบเนี่ย คุณ มันเท่าแหนบอะ มันต้องปิ้งแล้วมันหดอีกอะ แล้วมัน จะเหลือ อะไรเหลือเท่าแหนบไง กับ แหนบ มันต้องปิ้งก่อนไหม อ๋อ เออแล้วมันจะเหลืออะไร อะ
แล้วมันห้าบาทไงคำถามคือมันสมเหตุสมผลไหม
มันสมน้ำสมเนื้อไหมคุณผู้ชมลองตอบคำถามมาผ่านไลน์หน้าจอหน่อยนะคะ
อยากทราบว่าคุณคิดยังไงคิดเหมือนเราคิดหรือเปล่า
แล้วคุณเห็นไหมคือถ้าเกิดว่าดูความยาวของแหนบ
แหนบความยาวสักประมาณสองนิ้วหรือว่าสองนิ้วครึ่ง
แล้วลองจินตนาการดูว่าไอ้มันหมูเนี่ย
มันจะได้สักกี่น้ำเวลามันไปปิ้งไปย่างแล้วเนี่ย
ก็เล่าบอกว่าไม้ละห้าบาทเขาก็เลยเดินไปถามแม่ค้าเลย
เพราะกลัวเข้าใจกันผิดด้วยความเป็นคนตรงนะ
หมายถึงคนโพสต์อะ เขาถามขายเด็กหน้าโรงเรียนแบบนี้เหรอ
ส่วนตัวผมว่ามันน้อยไปมั้งปรับปรุงด้วยครับ
โอ้โหคุณอุตส่าห์เทียบให้ดูกับแหนบเห็นภาพเลยนะคะ
คือเอาจริงค่ะบางคนบอกว่าค่าไม้เสียบเนี่ย
น่าจะแพงกว่ามันหมูที่เอามาเสียบขายด้วยมั้ง
หลายคนแสดงความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับ
บอกมันแพงเกินไปนะคะนี่ทำเสียงสูงด้วย
อันนี้นี่เขาพิมพ์ในคอมเมนต์นะฉันไม่ได้อ่านเองนะ
บอกมันแพงเกินไปเนี่ยนะคะเขาบอกว่าสงสารเด็ก
ต้องซื้อกี่ไม้เหรอถึงจะอิ่มบางคนถึงขั้นประชดประชัน
บอกว่ามันเป็นเนื้ออะไรนะเนื้อวากิลหรือเปล่า
มันก็เลยขายแพงแบบนี้นะคะบางคนบอกว่าเห็นภาพนี้แล้วนะ
ชวนให้ย้อนกลับไปนึกถึงจำได้ไหมที่เรานำเสนอข่าว
หมึกไม้ละห้าบาทที่มันแบบเหมือนเป็นเศษหมึกอะนะฮะ
แค่เศษหมึก นี่ไงนี่ไงโอ้โหพูดถึงก็มาเลย
เนี่ยขนาดมันเท่ากันเลยน้อยเหมือนกันเด๊ะ
หรือเดี๋ยวนี้ห้าบาทมันได้เท่านี้จริงๆ แล้วคุณผู้ชมคิดยังไงล่ะ อืม
บาทมันได้เท่านี้จริงไหมหรือยังไง คุณคิดว่ายังไงก๊อฟ
อย่าอย่าขายเลยดีกว่า มันไม่ อิ่มหรอกแต่ ว่า
ไอ้มันหมูปิ้งหรือย่างอะไรอย่างนี้มันก็เป็นอาหารที่ไม่ควรให้เด็กกินป่ะ

ชนาการทางอาหารมันอาจจะไม่ มันมีแต่ไขมันนะครับ